ปกติเวลาเห็นอะไรไม่ถูกไม่ควรเนี่ยเราก็มักจะเห็นคลิปจากที่ประชาชนเขาหยิบกล้องมือถือขึ้นมา
ถ่ายคลิปแล้วก็ส่งมาให้โซเชียลบ้างส่งไปฟ้องตำรวจบ้าง
คราวนี้ค่ะเป็นผลงานของรองผู้บังคับการตำรวจนครปฐมเองเลยนะคะ
ที่ลงพื้นที่แล้วก็เอาตัวเองนี่แหละใช้มือถือเนี่ย
ถ่ายคลิปแล้วแจกจ่ายให้ทุกโรงพักเลยบอกว่า
นี่มันยังไม่สนองนโยบายเรื่องของการจราจรที่ทำให้ถนนเป็นถนนปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
คือเป็นตำรวจไล่บี้ตำรวจกันเอง
เนี่ยค่ะพันธุ์ตำรวจเอกชัดบันทการคล้ายคลึงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมนะคะ
เขาถ่ายคลิปจากการลงพื้นที่ตรวจเส้นทางถนนเทสาเขตเทศบาลนครปฐมด้วยตัวเองเลย
คือถนนเส้นนี้ถูกยกให้เป็นถนนตัวอย่างมีความปลอดภัย หนึ่งร้อย
เพราะว่าเส้นนี้เนี่ยนะคะมีทั้งโรงเรียนดังประจำจังหวัดโรงพยาบาลนครปฐมที่ว่าการอำเภอ
แล้วก็มีสารตั้งอยู่ในเส้นเดียวกันนี่แหละ
เพราะฉะนั้นการจราจรในช่วงเร่งด่วนเช้าและเย็นเนี่ยไม่ต้องนึกภาพเลยคุณผู้ชม
รถติดเหลือเกินผู้ใช้รถใช้ถนนก็ร้องเรียนกันมาไม่ขาดสายค่ะ
ช่วงปีที่ผ่านมาก็เลยมีการรณรงค์อย่างหนัก
ตัวท่านเองเนี่ยนะก็เป็นวิทยากรไปบรรยายตามโรงเรียนต่างๆแล้วก็ตามสถานที่ราชการทั้งภาครัฐและเอกชนด้วย
ทีนี้หลังจากที่ลงพื้นที่ตรวจการจราจรค่ะเนี่ยอย่างที่เห็นทั้งซ้อนสามหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่
ขับขี่เส้นทางแบบผิดการจราจรกันเยอะมากเลยตัดสินใจถ่ายคลิปมันซะเลย
ถ่ายคลิปไม่พอส่งให้ทุกสถานีตำรวจที่เกี่ยวข้องด้านการจราจรทั้งหมดของสภ.เมืองนครปฐมค่ะ
บอกว่าไปแก้ไขซะทำยังไงก็ได้ให้เส้นนี้มันปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าคุณเห็นคนไม่ใส่หมวกคุณต้องจับ